ข่าวนี้ขอกดเสียงต่ำลงหน่อยแล้วกัน
เพราะว่ามันเกี่ยวข้องกับความเชื่อส่วนบุคคล

บอกเลยคนนี้เป็นเจ้าของเพลงฮิตนะคะ

นี่ เออ

คนก็คงคุ้นกันนะคะนี่แหละค่ะข่าวนี้เรากำลังจะพูดถึงหนุ่มวิวชัชวานจ้ะ
ที่ต้องบอกว่าตั้งแต่เกิดเรื่องไม่คาดคิดกับเจ้าตัวนะที่น้องเนี่ยเคย
โดนคนร้ายแทงนะพี่แจ๊ค เออแทงในผับแห่งหนึ่งจนเจ้าตัวนะ โอ้โห
เจ็บสาหัสเลยแล้วก็ต่อมาหนุ่มวิวค่ะก็เกือบหน้าเสียโฉมตาบอดด้วยนะ
เพราะว่าแพ้อาหารทะเลขั้นรุนแรงทำให้เจ้าตัวต้องพักงานเพื่อไปรักษาตัวค่ะ
เรียกว่าโอ้โหหายหน้าหายตาจากวงการบันเทิงไปเลยนะ
แฟนคลับนะโอ้ยบ่นคิดถึงหายหน้าหายตาไปไหนจ๊ะ